ร้องได้
มาดูกันนะครับแผ่นที่สามก็คือ
แผ่นที่สามนะครับ ข้ามเพลงนี้ไปเลย โอ้โหเลือกยังก็มองเห็นเลยนะครับข้าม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

ก็เป็นเพลงโลโก้ของวงการลูกทุ่งเลยก็ว่าได้เพลงนี้
ถ้ารุ่นพี่ปุ่นก็น่าจะรู้จักดี
เผลออาจจะได้เคยดูหนัง

คือเพลงมันยาวมันยาวเพราะว่าดนตรีมันช้า
แต่เนื้อเพลงจริงไม่เยอะหรอกครับ
แต่อาจจะไม่ใช่ทางของพี่ปุ่นพี่ปุ่นชอบยอดรัก
แต่ว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เขาเปิดกันบ่อยมาก

ใช่มันต้องเอื้อนมันต้องอะไรต่างนานา

เป็นเรื่องของการแข่งขันในแต่ละเพลงไป
ตอนนี้ก็มีสิทธิ์ช่วยกันคิดได้นะครับ

ถ้าอยากได้หกหมื่น ต้องแข่งต่อ

ยังมีร้องเพลงเก่งของตัวเอง

ซึ่ง คุณพ่อร้องได้แน่
แต่เป็นตัวช่วยตัวช่วยเดียวเลยนะคะ

คือถ้าร้องผิดได้หนึ่งคำก็ไม่พอ
ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับหนึ่งท่อนก็ไม่พอ
โทรหาคนรู้จักก็ไปกันใหญ่

สองตัวช่วยนะคะสองตัวช่วยที่เหลืออยู่

เมื่อกี้เปิดมาโป๊ะแหมมันเป็นข้ามไปเลย

แต่ว่ามันอาจจะแคบนิดนึงต้อง
เปิดให้ได้จริงมีโอกาสเปิดได้สองครั้งสองแผ่นนะครับ
ปรึกษาภรรยากับลูกชายได้นะพี่ปุ่น

เสี่ยงมากเลย ฟัน

สองคนข้างล่างให้หยุดหมดนะคะ

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ สู้ครับเอาละเอาละ

ต้องฝากชีวิตไว้กับตัวช่วยสองตัวช่วยที่เหลือค่ะ
สู้ชีวิตมีไว้สู้ชีวิตจริงนะครับ

มีสองอย่างนี้เท่านั้นนะครับ

ตอนนี้เหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นนะครับพี่ปุ่น
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สำหรับเพลงนี้พี่ปุ่นบอกว่าร้องไม่ได้เลย

มีตัวช่วยเดียวเท่านั้นนะครับ

ในห้าแผ่นตอนนี้มีสิทธิ์เปิดได้สองแผ่น
เพราะฉะนั้นแผ่นแรกนะครับ

นะครับ

จะดีมากเลยเพราะว่าจะได้ใช้แค่แผ่นเดียว

แผ่นที่สี่นะครับก็คือ

ร้องผิดได้หนึ่งคำ

เพลงนี้พี่ปุ่นบอกว่าร้องไม่ได้เลย ไม่ได้
ร้องผิดได้หนึ่งคำไม่น่าจะพอ นะครับ
เพราะฉะนั้นเหลืออีกหนึ่งแผ่นนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

นะครับ เอาละครับแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ
แผ่นไหนครับ ห้าครับ
เป็นตัวช่วยแผ่นสุดท้ายของพี่ปุ่นแล้วนะครับ
แผ่นที่ห้านะครับก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับพี่ปุ่น

เพลงเก่งของคุณนะครับเป็นแผ่นสุดท้ายที่เปิดออกมาได้
ครับหมายความว่าพี่ปุ่นได้ร้องเพลงเก่งของตัวเองเป็นเพลงที่สี่
แล้วร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ

นะครับให้เพลงอะไรไว้ครับพี่ปูน

คุณไม้พิรมพรนะครับยาใจคนจน

เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
เป็นแฟนคนจนต้อง
ไม่มีเงินทองมาลองรับความลำบาก
ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก
ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้
ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้ง
ทั้งไม่เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้
จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ
อุปสรรคจะมีเท่าใด ขอใจเรายิ้มให้กัน
ลำบากยากเข็น เช้าเย็นขอให
ปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์
อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน
เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อย่าแค่สายตาคนมองอย่ามองเมื่อยามแพ้ พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชูบใจคน
จน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต